เขาไปพนันกับเพื่อนที่เราปล่อยคลิปภาพเป็นไงคุณภาคภูมิเป็นภาพเก่า

ที่เขาใส่กางเกงในสีชมพูตัวเดียว

ขี่บนทางเท้าค่ะถูกดำเนินคดีค่ะ
เสียโป้เนี่ย ตอนแรกคนที่เอาคลิปไปลงเนี่ยไปบอกว่าเมายาบ้า
ใช่เขาบอกเขาไม่ได้เมาเขาก็ไปเหมือนแบบไปแก้บนไปพนันอะไรกันไว้กับเพื่อนอย่างนี้
ว่าเนี่ยเขาจะทำแบบนี้เขาก็เลยทำจริง
แพ้พนันบอล ก็เลยใส่กางเกงในสีชมพูตัวเดียว

แขวงธนบุรีสั่งจำคุกเสียโป้ค่ะนายอภิรักษ์ชัดอานนท์
ในข้อหาที่ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่กางเกงในตัวเดียวเนี่ยนะคะ

ก็คือขับขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนค่ะ
วันนะแต่ว่ารับสารภาพลดโทษเหลือสิบห้าวัน

ข้อหาที่ต้องลงโทษที่ต้องจำคุกเนี่ยนะ
ก็รอลงอาญาอะไรเอาไว้นะคะ

ใช่ค่ะพนักงานอายการสารแขวงธนบุรี
ก็นำตัวเสียโป้ไปยื่นฟ้องด้วยวาจาต่อสารแขวงธนบุรีนะคะ
ข้อหาของเขาก็คือขับรถโดยประมาทหน้าหวาดเสียว

แล้วข้อหาใส่กางเกงในขี่รถอันนี้มี
ไม่มีมีแค่ข้อหาขับรถอย่างเดียว